เพราะว่าโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่ง
คือขับรถไปส่งผู้โดยสารด้วย
แต่ในขณะขับรถโชเฟอร์นั้นทำอะไร

แชร์ประสบการณ์ว่าใช้บริการแท็กซี่คันหนึ่ง

เพื่อจะกลับบ้านที่บางครูวัด
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าได้ขึ้นรถแท็กซี่
จากสพเมืองปฐุมกลับบ้านนะฮะ

แต่ก็ต้องเอกใจว่าทำไมลุงโชเฟอร์
ถึงขับรถช้ามากถึงมากที่สุด

ทีนี้ฮะก็หงุดหงิดนะครับ
ุดหงิดมาอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรลุง
ลุงก็ใช้ให้ช่วยดูเครื่องช่วยหายใจหลังเบาะ

ช่วยดูหน่อยเครื่องช่วยหายใจข้างหลังมันมีฟองอากาศขึ้นไหม

ลุงก็บอกว่าเป็นหลายโรคมาก
ตาเนี่ยก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ที่หนักที่สุดนะก็เป็นโรคไต และลุงก็ต้องล้างไตไปด้วยขณะขับรถไปด้วยเนี่ยตอนไปส่งหนูเนี่ยขอล้างไตขออนุญาตล้างไปด้วยนะ โอ้
โอ้โหนี่นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลุงไม่สามารถขับรถเร็วได้ด้วยหรือเปล่า
ลุงกำลังพยายามจะล้างไตอยู่ด้วยนะฮะ

แล้วก็มีสายอะไรรอบตัวลุงไปหมดเลยนะครับ
ผู้โดยสารซึ่งเป็นหญิงสาวก็ถามต่อบอกว่า
ลุงแล้วลุงอยู่ไหนล่ะอยู่กับใคร
ลุงก็เลยเล่าชีวิตให้ฟังบอกว่าลุงขับรถแท็กซี่อยู่วินเรือนจำปฐุม
บ้านลุงอยู่อายุทยาบางไซนู่น
ลุงอยู่คนเดียวต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน

เงินคนพิการที่ได้เดือนละแปดร้อย

ต้องออกมาเช่ารถขับแท็กซี่

น้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมาเลยนะฮะ

เธอก็ลงรถพร้อมกับยื่นค่ารถแท็กซี่
แล้วก็ช่วยลุงไปอีกจำนวนหนึ่งนะฮะ
จำนวนเงินที่เธอช่วยไปเธอบอกไม่มาก

ขอเอาเรื่องของลุงไปลงเฟซได้ไหม
เผื่อใครมีโอกาสเรียกใช้บริการลุง
จะได้เรียกใช้ได้นะครับ
จากการตรวจสอบของทีมข่าวของเราก็พบว่า

ชื่อว่าคุณลุงสุเมษสิงพันธ์
อยู่บ้านเล็กที่ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งสอง หมู่หก
ตำบลบ้านม้าอำเภอบางไซจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณลุงเคยโพสต์ข้อความเพื่อขอความช่วยเหลือ

เบาหวานความดันมาหมด
แล้วก็ต้องฟอกไตวันละสี่ครั้ง

แล้วก็ได้เคลื่อนไหวครั้งล่าสุดในเฟสของลุง

เป็นภาพขณะที่คุณลุงก็อยู่โรงพยาบาล
และล่าสุดที่ผู้โดยสารรายนี้เอามาโพสต์ไว้คือ
คุณลุงเนี่ยต้องออกมาแข็งใจขับแท็กซี่แล้วนะ ค่ะ

แล้วก็ต้องฟอกไตขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วย
เพราะถ้าไม่ฟอกตามเวลาสี่ชั่วโมงก็จะเป็นอันตรายต่อลุงเอง
ลุงก็เลยขออนุญาตผู้โดยสารในการฟอกไตไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะช่วยเหลือคุณลุงได้นะครับ
ฉันเข้าไปดูข้อมูลของคุณลุงเพิ่มเติม

แต่สิ่งที่ได้มาเป็นเบอร์เจ้าของบ้านที่ลุงเช่าอยู่
ดิฉันขออนุญาตให้เบอร์นะคะเผื่อใครอยากที่จะโทรไปสอบถามไปช่วยเหลือ
เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ค่ะ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก นะคะ ครับ
ใครที่มีโอกาสจะเรียกใช้บริการลุงก็ได้
หรือว่าจะโทรไปสอบถามก็ได้ว่าลุงต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกไหม

ถ้าอ่านไม่ผิดนะถ้าชื่อว่าน้องหญิงช่วยบำรุง

ส่วนนี้เบอร์โทรศัพท์ที่คุณอริยาบอกไป